ยะลาเดือดกราดยิงหน้าผับดับสองฮะอาสาสมัครทหารพรานเนี่ยไปเที่ยวผับแห่งหนึ่งนะคุณนะแล้วก็เข้าไปในผับฮะไปเจออีกโต๊ะแต่ปรากฏว่าไปเอาเหล้าเขามาดื่ม
เจ้าของเหล้าเจ้าของโต๊ะนั้นเขาไม่พอใจก็เลยเกิดเรื่องเกิดราวอาสาสมัครทหารพรานเนี่ยเอาขวดตีหัวเขา
ท้ายที่สุดออกมากราดยิงกันหน้าผับ ยิงปังปังปังปังเกือบ ยี่สิบ นัดฮะให้คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์ มันมีเสียงของปืนที่ดังสนั่นหวั่นไหวนะ
คุณผู้ชมได้ยินใช่ไหมฮะนั่นคือเสียงรัวปืนเลยนะคุณนะ คือกระหน่ำยิงเลยค่ะทีมข่าว
เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่อาสาสมัครทหารพรานไปเที่ยวผับ

ออกมาหยิบปืนกราดยิงคนหน้าผับจนหมดแม็กซ์เลย
ผู้หญิงถูกยิงและอาสาสมัครทหารพราน
ยังขับรถทับอีกนะฮะ
กาดของผับแห่งนี้ตายไปอีกหนึ่งคนนะครับ
คดีนี้คุณเลิฟระวีการแก้ววิจิตผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐทีวีของเรา

ก็ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนี่แหละฮะ
ก่อนเกิดเหตุพบว่าเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีนะครับ
กลุ่มผู้ก่อเหตุขับรถยนต์เก๋งเข้ามาจอด

ทั้งสี่คนจะลงจากรถข้ามถนน
แล้วก็เข้าไปเที่ยวในสถานบันเทิงนะครับ
คุณผู้ชมฮะหลังจากนั้นจะเห็นนางสาวสุมาลี
เดินตามมือปืนมาที่รถ
และคุณผู้ชมจะได้เห็นประกายไฟออกจากกระบอกปืนสามนัดนะฮะ
จากนั้นนางสาวสุมาลีครับนี่ฮะ

ก่อนจะล้มลงไปข้างทางเท้าเพราะเธอถูกยิง ค่ะ
ผู้ก่อเหตุหันปืนไปสาดกระสุนใส่รถยนต์เก๋งที่จอดอยู่ด้านหน้า

กระสุนสาดไปที่รถยนต์ที่ยังจอดอยู่
และกระสุนยังสาดไปโดนกาดของร้าน
ที่พยายามเข้ามาช่วยเหลือนางสาวสุมาลีที่ถูกยิง
ผู้ก่อเหตุก็เดินไปดูว่านางสาวสุมาลีตายหรือยังนะฮะ
ก่อนจะเดินกลับขึ้นรถแล้วขับออกไป
กล้องวงจรปิดอีกช่วงเวลาหนึ่งคือห้าทุ่มห้าสิบเจ็ดนาที
จากวงจรปิดจะเห็นว่ามีรถตำรวจเข้ามาปิดล้อมพื้นที่หลังเกิดเหตุ
นะครับ นี่ฮะเห็นคลิปทั้งหมด เรียงร้อยช่วงเวลาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้
เกิดขึ้นที่หน้าสถานบันเทิงชื่อดังแห่งหนึ่ง
ที่ถนนเฉลิมชัยกลางเมืองยะลานะฮะ
หลังตำรวจสพเมืองยาลาได้รับแจ้งเหตุยิงกัน
ทราบชื่อผู้เสียชีวิตก็คือนางสาวสุมาลีสิริรัตน์
ซึ่งเป็นคนที่มาเที่ยวสารบันเทิงนะครับ ค่ะ

และยังมีคนตายอีกคนนึงก็คือนายสุภกิจทองจำรูนกาดของร้าน
ถูกยิงใต้ราวนมซ้ายนะฮะ
กู้ภัยรีบให้การช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลศูนยาลา

ทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตในเวลาต่อมา
เพราะว่าฝ่ายผู้หญิงหรือว่านางสาวสุมาลีคุณ
นอกจากถูกยิงแล้วยังถูกรถทับซ้ำอีกนะฮะ ค่ะ
ส่วนนายสุรศักดิ์อิสโรซึ่งเป็นเพื่อนของนางสาวสุมาลีผู้ตาย
ถูกยิงที่ไหล่ขวาตอนนี้อาการยังสาหัสนะครับ
จากนั้นตำรวจเร่งล่าตัวนายหัสชัยชาญทุ่มนุ่ม
อายุ ยี่สิบห้า ปีซึ่งเป็นทหารพรานสังกัดกรมทหารพราน สี่สิบเก้า

ผู้ชายคนนี้ล่ะคุณที่ก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยม
กราดยิงใส่คนที่มาเที่ยวในผับ
ทั้งทับร่างของผู้เสียชีวิตนะครับ
ตำรวจจับกลุ่มตัวพร้อมกับรถยนต์

และยังพบแมกกาซีนเปล่าที่ใช้แล้วสองแมกกาซีนคุณ
ยิงจนหมดแมกกาซีนทั้งสองอันเนี่ยนะฮะ
อกจากนี้นะฮะยังมีปืนพกสั้นจุดสามแปดอีกหนึ่งกระบอกนะครับ

เบื้องต้นผู้ก่อเหตุยังอยู่ในอาการมึนเมานะฮะ
แต่ให้การว่ามีเรื่องกับนายสุรศักดิ์
เพื่อนของนางสาวสุมาลีผู้ตาย
ก่อนที่เขาเองจะออกมาหยิบปืน
แล้วก็กราดยิงแล้วก็ขับรถหลบหนีไปนะครับ

พบว่าจุดเกิดเหตุกับจุดที่ผู้ต้องหาถูกจับกลุ่ม
อยู่ห่างกันไปประมาณ หนึ่งจุดเก้า กิโลเมตรครับ
ทีนี้ก็ต้องไล่เลี่ยงเหตุการณ์กันต่อครับคุณผู้ชม
สอบถามกาดของผับแห่งนี้นะฮะ

บอกว่าผู้ก่อเหตุมาเที่ยวกับเพื่อนรวมสี่คน
ก่อนที่จะมีปัญหาทะเลาะกับนายสุรศักดิ์ซึ่งเป็นคนเจ็บนะคุณนะ
เพราะผู้ก่อเหตุไปหยิบขวดเหล้าของโต๊ะนายสุรศักดิ์
ซึ่งนายสุรศักดิ์ก็มากับเพื่อนโดยเฉพาะนางสาวสุมาลีผู้ตาย
แล้วผู้ก่อเหตุหยิบขวดเขาไม่พอจะเอามาดื่มกินนะคุณ
ทำให้มีปากเสียงกับนายสุรศักดิ์นะครับ
แล้วทีนี้ผู้ก่อเหตุใช้ขวดตีที่หัวนายสุรศักดิ์จนหัวล้างข้างแตก
หลังนายสุรศักดิ์ถูกตีจนหัวเลือดอาบนะฮะก็เดินออกมาจากผับ
กาดของผับก็ช่วยประคองไปขึ้นรถกระบะของนายสุรศักดิ์เอง
ทีนี้ครับนางสาวสุมาลีเนี่ยเดินตามผู้ก่อเหตุไปจะเอาเรื่องคุณ
เดินเดินไปที่รถผู้ก่อเหตุและถามว่าตีนายสุรศักดิ์ตีเพื่อนเธอทำไม
ปรากฏว่าเมื่อผู้ก่อเหตุเดินถึงรถของเขา
เขาหยิบปืนสงครามที่อยู่ในรถยิงเข้าใส่นางสาวสุมาลีทันทีก่อนคนอื่นเลยนะฮะ
ทีนี้พอนายสุภกฤษกาดของร้านเห็นก็รีบเข้าไปช่วยแต่ก็ถูกยิงไปด้วย
จากนั้นผู้ก่อเหตุคล้ายคนสติแตกนะครับ
ทำให้นักท่องเที่ยวที่อยู่บริเวณหน้าร้านพากันหมอบหลบคมกระสุน
หลังยิงจนพอใจยิงจนหนำใจนะฮะผู้ก่อเหตุก็ขึ้นรถเก่งของตัวเอง
เร่งเครื่องแต่ตอนเร่งเครื่องคุณผู้ชมฮะ
ชนร่างของนางสาวสุมาลีที่นอนบาดเจ็บถูกยิงอยู่
ทับร่างซ้ำก่อนจะขับรถหลบหนี
่งหน้าไปทางถนนภูมิอาชีพตลาดเมืองใหม่ยาลา
คุณผู้ชมฮะฟังเสียงที่กาดของร้าน
เห็นเหตุการณ์แล้วก็เล่าเหตุระทึกให้ฟังนะครับ
อีกคนนึงที่ว่าอยู่ในโต๊ะที่คนที่ถูกตีเดินตาม
ก็ถามว่ามึงไปตีเขาทำไมตีเขาทำไม

แต่พอสักพักผมว่ามันจะหมดแล้ว
ใส่แม็กสองก็ยิงออโต้เลยปั้งปั้งปั้งปั้ง กาดมั่วเลยกาดกาดแนวบนแล้วคนที่จะเดินมาก็โดนเหมือนกันหลังจากนั้นเสร็จมันก็อีกสักพักมันก็สตาร์ทรถสตาร์ทรถเสร็จก็มันเหยียบผู้หญิงคนนั้นที่นอนอยู่ มั่วเลย
เหยียบครับเหยียบเหยียบขึ้นบนแล้วก็ไป
โอ้โหคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้อุกอาจและโหดเยี่ยมจริงนะคุณนะ
ใช่ค่ะดูไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยแล้วมีพฤติกรรมกลางตั้งแต่อยู่ในร้าน
ไปเอาเหล้าเขามาดื่มแล้วเอาขวดไปตีหัวเขาอีก
ใช่ เพื่อนคนเจ็บไปต่อว่ากระหน่ำยิงขนาดนั้นนะคะครับ

ใช่ค่ะทั้งเมาทั้งพกปืนทั้งโอ้โห
คุณผู้ชมฮะคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเรา
ซึ่งเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดบนอาคาร

หมอบอยู่บนอาคารเหมือนกันเพราะกลัวจะถูกสาดกระสุนขึ้นมาเหมือนกันนะฮะ
ให้ข้อมูลนะครับว่าช่วงวินาทีเกิดเหตุเนี่ย

พอออกไปดูนอกระเบียงเห็นผู้ก่อเหตุเนี่ย
เดินถือปืนไปมาอย่างใจเย็นคุณ
ส่วนผู้หญิงก็นอนอยู่ใกล้รถของผู้ก่อเหตุ

ไม่นานผู้ก่อเหตุขึ้นรถสตาร์ทรถ
ขับทับร่างผู้หญิงไปอย่างเร็ว
ทำเอาคนที่เห็นเนี่ยพากันแตกตื่นตกใจนะฮะ ได้ยินได้ยิน ชัดเจน ชัดเลย กี่นัดคะ ชุดแรก
ชุดแรกนะชุดแรกนะได้ยินนะที่ที่ที่ที่ได้ยินนะก็ประมาณหกถึงเจ็ดนะปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งไปเรื่อยๆแล้วก็ตามด้วยชุดใหญ่ๆฮู้เลย รัวรัวเป็นชุดๆไปเลย เห็นเขาก็เดินอยู่อ่าเดิน คือยิงเสร็จก็ยังเดินอยู่
อยู่ในข้างรถน่ะเดินสักพักหนึ่งก็ขึ้นรถไป
ผู้หญิงมีผู้หญิงคนหนึ่งนอนคว่ำหน้าอยู่
ข้างรถเพราะว่ารถข้างหน้ารถเขามีรถคันหนึ่งจอดอยู่
เขาไม่สามารถขับตรงไปได้เขาต้องเบี่ยงขวา

ครับผมแต่ว่าทับทับในตำแหน่งไหนส่วนไหนไม่ชัดเจน

บอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ

ส่วนอีกคนเป็นกาดของร้านเองนะฮะเสียชีวิตเช่นกัน
ทางร้านก็เสียใจเหมือนกันครับว่าเกิดคือเกิดขึ้นในช่วงบริเวณใกล้ร้านตรงนี้ขึ้นมานะครับผม
แล้วทั้งสองคน ลูกค้าที่เสียชีวิตก็คือเป็นลูกค้าของทางร้านด้วยครับ
แล้วก็อีกคนหนึ่งก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลเรื่องความปลอดภัยกับทางร้านด้วยครับ
อันนี้คือของปกติคือร้านคือจะมีการตรวจอาวุธก่อนเข้าอยู่แล้วเข้มงวด ใช่ครับ
ใช่ครับร้านก็จะมีการตรวจอาวุธอะไรก่อนเข้ามาอยู่แล้วครับตลอด
แต่ว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นข้างนอกเนี่ยเราเราเราไม่สามารถที่จะจะ ป้องกันได้ครับ
เพราะว่าเป็นเหตุเกิดที่ว่าเขามีอาวุธปืนแล้วเขาเก็บไว้ในรถมา
คุณผู้ชมฮะนอกจากนี้นะฮะเจ้าของร้านที่เราได้คุยแล้วนะฮะ
เรายังได้คุยกับพนักงานคนหนึ่งบอกว่าสารบันเทิงแห่งนี้เนี่ย
เปิดมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ ส่วนเหตุนักเที่ยวทะเลาะวิวาดกันมันเคยมีนะ
แต่ไม่ถึงขั้นกับกราดยิงกันเสียชีวิตแบบนี้ นานๆทีจะมีเหตุยิงกัน
แต่ในอีกมุมหนึ่งเธอก็มองว่าเหตุที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติคุณ
ทะเลาะวิวาสยิงกันแต่คราวนี้คุณมันโหดเยี่ยมทารุณเหลือเกินนะครับ
ทีมข่าวได้พูดคุยกับภูมิกับการสพเมืองยาลานะฮะ
เปิดเผยว่าขณะนี้ผู้ก่อเหตุถูกคุมตัวอยู่ที่สพเมืองยาลา
ส่วนอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุอยู่ระหว่างตรวจสอบว่าเป็นปืนหลวง
หรือว่าปืนที่ใช้ในราชการหรือไม่นะครับ

ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพยายามฆ่าผู้อื่น
แล้วก็ยิงอาวุธปืนในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ
โดยจะนำตัวผู้ก่อเหตุไปฝากขังต่อศาลจังหวัดยะลาในวันพรุ่งนี้ครับ
ขณะเดียวกันในช่วงเที่ยงวันนี้นะฮะญาติของผู้ก่อเหตุได้มาเยี่ยม
แล้วก็พูดคุยกันหน้าห้องขังใช้เวลาสั้นก็กลับไปครับ
ขณะที่ศพของนายสุภกฤษทองจำรูนกาดของผับนะฮะ
ญาติยังไม่ได้ติดต่อเข้ารับศพครับ
ส่วนศพของนางสาวสุมาลีนะฮะ
ทางญาติเองนะเสียใจอย่างหนักเหมือนกันคุณ
รับศพไปบำเพ็ญกุศลต่อที่บ้านเกิด
ในอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนะครับ

บอกเมื่อคืนไม่รู้ข่าวเลย
ไม่ได้รับทราบเลยว่าลูกสาวเสียชีวิตนะฮะ
มารับทราบตอนเช้าช็อกหมดสติเลย

บอกว่าทุกปีโดยเฉพาะในช่วงวันแม่เนี่ย
ลูกจะมากราบเท้าแม่เป็นประจำ
แต่ปีนี้แม้ว่าลูกสาวจะโทรมาบอกก่อนหน้านี้แล้ว

ไม่ได้กลับมาหาแม่ที่จังหวัดตรังนะ
แต่จะส่งเงินมาให้คุณแม่
คุณนางสาวสุมาลีหรือว่าคุณโอเปิ้ลเนี่ยนะฮะ
ปกติลูกสาวจะพาหลานชายเพราะคุณโอเปิ้ลมีลูกชาย

จะพาหลานชายกลับมาเยี่ยมแม่กลับมาเยี่ยมยายเสมอ

แต่วันนี้ไม่มีลูกสาวมาบอกรักในวันแม่แล้ว
แม่เสียใจมากนะฮะช็อก
และถึงตอนนี้ก็ยังทำใจไม่ได้อยู่ดีนะครับ

ซึ่งโฆษกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า

ยอมรับว่าทั้งสี่คนที่ไปเที่ยวเนี่ยนะฮะพร้อมกับผู้ก่อเหตุเนี่ย
เป็นอาสาสมัครทหารพรานจริง
ขณะนี้ได้ตั้งกรรมการในการสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วฮะ
แล้วก็ต้องลงทันทางวินัยกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องต่อไป
ส่วนผู้ก่อเหตุเองก็อยู่ระหว่างทำเรื่อง
ปลดออกจากอาสาสมัครทหารพรานนะครับ
พร้อมกับแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิต
แต่สิ่งสำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือเรื่องการตรวจสอบ
อาวุธปืนอากาศนี้อาวุธปืนสงคราม
เป็นปืนหลวงปืนที่ใช้ในราชการปืนของหน่วยหรือไม่